มีหนึ่งคลิปนะคะถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ระบุว่าเกิดขึ้นที่เมืองท่องเที่ยวของไทย

เป็นการทะเลาะกันระหว่างสาวประเภท๒
และอีกสาวประเภทสองกลุ่มหนึ่งเป็นชาวต่างชาติ

ในช่วงคือน่าจะเป็นช่วงเช้า
เป็นช่วงแบบช่วงผับปิดอะไรประมาณนี้นะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าคลิปนี้พอแชร์ออกไปแล้ว

เพราะส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ

ก็มีทั้งกลุ่มสาวประเภทสองชาวไทย
แล้วก็กลุ่มสาวประเภทสองที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่นะคะ
ตบตีกันโดยที่เขาบอกว่าก็ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน

แบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันก็จะเห็นคนที่วิ่งไปวิ่งมา
วิ่งไปตั้งหลักก่อนแล้วก็กลับมาตบใหม่อีกทีนะคะ
บางคนได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นลงไปนอนกับพื้น
ส่วนใหญ่แล้วนะคะกลุ่มสาวประเภทสอง
ซึ่งเป็นชาวไทยเนี่ยจะสวมชุดสีดำเนี่ยโดนตบลงไปกับพื้นเนี่ยนะคะ
ส่วนสาวประเภทสองที่เป็นชาวต่างชาติจะสังเกตเห็นอยู่หนึ่งคน
ในคลิปนี้นะคะจะสวมกางเกงยีน
ความวุ่นวายเขาบอกว่าในช่วงเกิดเหตุ
มีคนที่ยืนดูอยู่รอบนะ
บอกไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย
ตบกันไปตบกันมานัวเนียบ
ไปหมดและทีนี้หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป

บอกอยากให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบให้หน่อย
เพราะว่ามันเป็นการทะเลาะกันระหว่างคนไทยกับนักท่องเที่ยวนะคะ
ส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมไปเที่ยวมากนะคะ
ส่วนตำรวจซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกอโนไทยจินดามณี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรป่าตองเปิดเผย
เห็นคลิปแล้วสั่งให้ตำรวจชุดสืบสวน
เร่งติดตามตัวกลุ่มสาวประเภทสองที่ก่อเหตุ
เพราะถือว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาร้องทุกข์
หรือว่าแจ้งความกับตำรวจเลยค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าอยากให้มีคนเข้ามาแจ้งความก่อนนะ
จะได้รู้ว่าสาเหตุที่เกิดจากอะไรจะได้แก้ตรงจุดนะคะ